ตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นใน
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเชื่อว่าท่านคงเห็นกันล่ะ

คืนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมประมาณเที่ยงคืนนะครับ
สถานบันเทิงแห่งนี้ก็อยู่แถว
ริมถนนลำปางแม่ทะตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็มาตามหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มาเที่ยวสถานบันเทิง
โดยบอกว่าเนี่ย คบหากันแล้วก็เลิกรากัน
แต่รู้ว่ามาเที่ยวที่นี่ก็เลยมาตาม
ปรากฏว่าพอออกมานอกร้านมีกาดของสถานบันเทิงพยายามเข้ามาห้ามมาช่วย
ผู้ชายที่ยืนอยู่กับผู้หญิงเนี่ยนะฮะที่ชื่อนายดำรงชัยเนี่ย
ก็เลยใช้ปืนยิงกาด เสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ
ก็คือนายวีรพงศ์ หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็พยายามจะเดินหนี
หันหลังกลับ นายดำรงชัยก็ยิงใส่เลย ค่ะ
ล้มฟุบเสียชีวิตคาที่ แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ยิงตัวเองตายตามตายสามศพ อืม
คนที่เดินไปกับนายวีรพงศ์เนี่ยนะ แถวนั้นเนี่ย
ก็ถูก กระสุนลูกหลงไปด้วยนะครับบาดเจ็บไปอีกสามคนนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ชัดเจนนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะครับ
ผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้หญิงชื่อว่านางสาวบุญญาพรกันทล่าหรือน้องอ้อมอายุยี่สิบปีนะฮะ
ไปคุยกับเพื่อนของน้องอ้อมนะครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์คืนวันนั้นเลยนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องอ้อมก็ไปเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อน
ก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมเจ็ดคนที่สถานบันเทิงแห่งนี้นั่นแหละ
ใกล้เที่ยงคืนตอนนั้นกำลังจะกลับกันแล้ว
กำลังนั่งฟังเพลงสุดท้ายอยู่เลยจู่จู่
นายดำรงชัยที่เป็นผู้ยิงเป็นคนก่อเหตุ นะ
ก็เดินเข้ามาที่โต๊ะตรงมาหาผู้ตายเข้ามาถึงเนี่ยเอาปืนจ่อหัวเลยนะ
คือเอาปืนจ่อหัวตั้งแต่ในสถานบันเทิงเลยแล้วก็ฉุดแขนน้องอ้อมดึงออกไปข้างนอก
ขณะนั้นกาดในร้านเห็นนะครับก็เลยเดินตามออกไปเพื่อจะไปห้ามจะไปช่วย
นายดำรงชัยไม่พอใจครับก็เลยยิงกาดจนเสียชีวิต
กาดก็คือนายวีรพงศ์นะครับอ่าแล้วก็หันไปยิงกลุ่มเพื่อนๆด้วยนะ
แล้วก็ยิง น้องอ้อมด้วย น้องอ้อมล้มฟุบลงกับพื้นแล้วก็ยิงตัวเองตายตาม
เพื่อนของน้องอ้อมบอกว่านาทีนั้นรู้สึกตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูก
พอเข้าไปดูพบว่าน้องอ้อมเสียชีวิตแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากโดยที่ไม่มีใครตั้งตัว
เรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อนทุกคนเสียใจมากเพราะน้องอ้อมเป็นคนนิสัยดีเรียนเก่ง
เป็นที่รักของเพื่อนทุกคนหาเงินส่งตัวเองเรียนหนังสือเป็นคนขยันตั้งใจ
และลึกเพื่อนก็รู้สึกผิดเพราะหากคืนนั้นไม่ชวนกันออกไป อ้อมก็คงไม่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างน้องอ้อมผู้ตายกับนายดำรงชัยนะครับที่เป็นคนก่อเหตุแล้วก็ยิงตัวตายเหมือนกัน
เพื่อนบอกว่าทั้งสองคนรู้จักกันทางเฟซบุ๊กคุยกันได้แค่สองเดือนนะ ยังไม่เคยตกลงเป็นแฟนอะไรทั้งสิ้น
คือข่าวตอนแรกเนี่ยบอกว่านายดำรงชัยเนี่ยคบหากับน้องอ้อม
แต่ตัวเองก็พยายามมาตามเขาเนี่ยแต่เพื่อนยืนยันว่าไม่ใช่เลย
รู้จักกันทางเฟซบุ๊กคุยกันได้แค่สองเดือน

ช่วงแรกแรกนายดำรงชัยก็จะพาน้องอ้อม
พาเพื่อนของน้องอ้อมไปกินข้าวนะไปเลี้ยงข้าว
แต่หลังจากคุยกันได้ระยะหนึ่งน้องอ้อมก็มาปรึกษากับเพื่อนบอกว่าอยากเลิก
อยากเลิกคุยนะไม่ใช่ว่าเลิกคบหานะเขายังไม่ได้ตกลงคบหากัน
อยากเลิกคุยกับนายดำรงชัยเพราะรู้สึกว่าคุยกันแล้วมันไม่ใช่
เนื่องจากนายดำรงชัยเป็นคนอารมณ์แปรปรวน ก็เลยเริ่มออกห่าง
ทำให้นายดำรงชัยตามตื้อแต่ก็ตื้อไม่สำเร็จ
จนกระทั่งคืนเกิดเหตุ ตามมาที่ร้านเพราะเห็นผู้ตายเนี่ยเช็คอินเอาไว้
ในสังคมออนไลน์แล้วก็ก่อเหตุสลดขึ้น
ก็กำลังนั่งกินกันอยู่อะค่ะแล้วก็ จู่เขาก็ถือปืน
ถือปืนเข้าไปในร้านแล้วก็ดึงดึงแขนเพื่อนหนูไปเลย
แล้วก็ พอจังหวะนั้นหนูก็ดึงแขนเพื่อนกลับแล้วมันก็เอาปืนมาจ่อ จ่อที่หนู
แล้วก็มันก็หนูหนูก็ปล่อยปล่อยเพื่อน แล้วก็วิ่งตามเพื่อนไปตามที่เห็นในคลิปเลยค่ะ
ก็ตะโกนบอกว่าช่วยช่วยเพื่อนหนูด้วยช่วยเพื่อนหนูด้วยแบบนี้ค่ะ
แล้วพี่พี่ที่ทำงานเขาก็ เดินเข้าไปจะไปช่วยคุยไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้พูดเคลียร์อะไรกันเลย ไม่เลยค่ะ
ไม่ได้มาง้อไม่เหมือนในข่าวเลยค่ะที่แบบมาง้อก่อน ไม่มีเลย
คือหมายถึงว่าพอผู้ชายไปถึงปุ๊บเขาก็ดึงเพื่อน ดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะ
ดึงเลยค่ะ ดึงไปเลยค่ะ ดึงเดินไปถึงหน้าเซเว่นเลยค่ะ ดึงออกมาข้างนอกหน้าร้าน
แล้วก็ค่ะยิงเลยไม่กี่วินาทีก็จบหมดเลย
เขาทำงานส่งตัวเองเนี่ยเขาไม่คนอื่นก็ไม่รู้หรอกค่ะ แม่เขาก็เสียตั้ง

ใช่ มีแค่พ่อกับพี่สาว
มีพ่อกับพี่สาวค่ะไม่ได้ไล
กันสักคำ หนูเข้าไปบอกเพื่อนว่าไงบ้างตอนนั้น

ขณะที่พิธีบำเพ็ญกุศลศพน้องอ้อมวันนี้ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
มีญาติมีเพื่อนบ้านมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
พี่สาวของน้องอ้อมชื่อว่านางสาวพิรุณทิพย์กันทล่าอายุยี่สิบหกปีบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุน้องอ้อมมาขออนุญาตไปฉลองคริสต์มัสที่สถานบันเทิงที่เกิดเหตุกับเพื่อน
จนมีคนมาบอกว่าน้องถูกยิงนะฮะก็ไป
พอไปถึงพบว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
ครอบครัวรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่านายดำรงชัยจะทำกันรุนแรงถึงขนาดนี้
อยากฝากให้ทุกคนจะทำอะไรขอให้ยั้งคิด
เพราะเมื่อศูนย์เสียชีวิตกันไปแล้วไม่สามารถเรียกคืนได้
ส่วนป้าของน้องอ้อมนางไหมศรีใจบอกว่าหลังจากที่แม่น้องอ้อมเสียชีวิต
ตั้งแต่น้องอ้อมยังเล็กพ่อของน้องอ้อมก็ทำงานหาเงิน
น้องอ้อมกับพี่สาวเรื่อยมา
พี่สาวเรียนจบม หก ก็เสียสละไม่เรียนต่อนะออกไปทำงาน
เพื่อหาเงินส่งเสียให้น้องอ้อมได้เรียน
น้องอ้อมก็เรียนหนังสือทำงานเสริมทำงานเสริมช่วงวันหยุดด้วย

อ้อมเป็นเด็กดีไม่ดื้อนะฮะเรียนเก่งเป็นความหวังของครอบครัว
เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นยอมรับว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์
คนดีต้องมาตายเพราะเรื่องแบบนี้ไม่อโหสิกรรมให้กับคนยิงน้องอ้อมอย่างแน่นอน
แม้ว่าจะตายไปแล้วเพราะทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ
คิดถึงหัวอกคนในครอบครัวที่อยู่ข้างหลัง
มันก็ร้ายแรงพอสมควรเจ้า แรงขนาดเลย ติวชนิดที่ว่าทำใจบ่ค่อยได้เลยเจ้า ตึงป่อตึงเย้ยก็บ่ฮู้จะทำใจคงจะทำใจบ่ได้เจ้า
เพราะว่าความหวังของปอกับพี่สาวก็คือเขาคนนี้
เจ้า ก็ ก็บ่น่าเลยเจ้า ก็บ่น่าจะใจร้อนทำร้ายกันถึงได้ขนาดนี้เจ้า
คุณจะควรจะตกลงกันดีๆเจ้า
ด้านถึงขนาดนั้นเจ้า เขาก็ยังเป็นคนดีเจ้า
เจ้าคิดว่าคงจะเป็นการเข้าใจผิดกันนะเจ้า บ่อยากอโหสิเลยเจ้า
บ่อยากเลยแต่เจ้าเพราะเขาทำแรงเกินไปเจ้า
ส่วนนายเวียรพงศ์หมอป่าอายุสามสิบแปดปีกาดสถานบันเทิงที่เข้าไปช่วยน้องอ้อม

ญาติได้นำร่างของนายเวียรพงศ์
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลารวมน้ำใจชุมชนศรีชุมป่าไผ่
อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
น้าของนายเวียรพงศ์นายบัญเจิดจินชิตอายุห้าสิบเก้าปี
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเพิ่งได้เจอกับหลานชาย
ก็ยกมือไหว้กันก่อนไปทำงาน
หลานชายทำงานด้านรักษาความปลอดภัยมาหลายที่แล้ว

ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครรู้ข่าวก็ตกใจมาก
เพราะว่าปกติหลานชายไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครเลย
เป็นคนขยันทำมาหากินหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัว
เสียใจที่คนดีต้องมาจากไปทั้งที่เป็นการเข้าไปช่วยเหลือ
แต่กลับถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนญาติของนายดำรงชัยคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็เดินทางมาจากอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีถอนดวงวิญญาณจากจุดเกิดเหตุ

แม่ของนายดำรงชัยแม่กัลยามโนธรรมอายุห้าสิบเก้าปี
ก็ยกมือไหว้ขอโทษทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ว่าคงไม่มีใครอยากจะให้เกิดเรื่องเลวร้ายแบบนี้

เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ดี
ปกติลูกเธอไม่ได้เป็นคนใจร้อนอะไร
ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายเข้าใจให้อภัย
เพราะว่าลูกชายก็เสียชีวิตไปแล้ว

ไปทางไหนก็ ยกมือไหว้ตลอด

เป็นคนชอบพาแม่ไปทำบุญ
กลับบ้านเราก็เขาก็รักกันทุกคน
ขอโทษ ขอโทษนะคะ
แต่เราก็ไม่ให้เกิดแบบนี้นะคะ
ขอโทษครอบครัวที่สูญเสียไปนะคะ
ค่ะค่ะ ก็สูญเสียเหมือนกันค่ะ อ่า
เขาก็บอกว่าลูกชายเขาเป็นคนทำบุญไม่ก้าวร้าว
แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาชี้หน้าค่ะ
คือจากภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ากาดไปชี้หน้าอย่างนี้
แต่ว่ามันก็นะ ไม่ควรจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น